เอามาดูต่อเรื่องความน่ารักกันบ้างดีกว่า
มิตรภาพเนี่ยผ่านไปกี่ปีกี่ปี

ความรักเนี่ยมันอาจจะแปรเปลี่ยนสถานะไป

ความห่วงใยมีให้กันตลอดค่ะ
อย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะนะคะที่ทำเซอร์ไพรส์เชียร์
ที่คำพรกันไปกลางสยามเลย

คือเรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดจากการที่ก๊อฟไปเซอร์ไพรส์เชียร์ในรายการร้องข้ามกำแพง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็นัดกันมาทำคอนเทนต์ที่สยามค่ะ
นี่นะคะขอกระโดดขึ้นเวทีมาร่วมแจมกับน้องบนดนตรีเด็กนักเรียนตอนนี้ดังมาก

ใช่ค่ะก็เปิดให้คุณผู้ชมได้เข้ามาติดตามกันด้วยที่สถานีไทยรัฐของเรานะ
ใช่มีไลฟ์สดด้วย อ่าสอง กี่โมงกี่โมง
ทุ่มตั้งแต่ทุ่มนึงเดี๋ยวเขาไลฟ์สดไปค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะวงเขาก็ไปร้องเพลงนะคะแล้วก็พี่ก๊อฟเองก็ขึ้นเวทีร้องเพลงแบบย้อนวาน
เชียร์ฟังกันตรงนั้นเลยคุณดูแววตาเขาสิเขาก็เขินเหมือนกัน
ทุกคนดูแล้วก็แอบเขินไปตามกันค่ะ
แต่ว่างานนี้ถ้าเกิดคนมองบอกว่าเอ๊ะต่างคนก็ต่างมีแฟน
แล้วจะมีดราม่าหรือเปล่าไม่นะจ๊ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยหนุ่มก๊อฟเขาก็พาเชียร์ไปเจอเลย
มาเจอกับหวานใจฉันคนปัจจุบันหน่อยน้องแอนนี่คนสวย
ซึ่งน้องแอนนี่แฟนพี่ก๊อฟนี่นะคะน่ารักมาก
ทักทายพูดคุยกับเชียร์เป็นกันเองเลย
ส่วนทางฝั่งเชียร์กับพี่บิ๊กล่ะยังไงดี
โอเคหรือเปล่าโมเมนต์วันนั้นที่สยามมันจิ้นมันฟินยังไง
ไปฟังเชียร์เปิดใจทุกเรื่องกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ต้องขอบคุณก๊อฟด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำอะ
มันทำให้เราแบบเออประทับใจจริงโอ้น่ารักมากเลย
คือแบบเหมือนตั้งแต่ตอนที่ เล่าให้ฟังว่า
เราจะไปถ่ายยูทูปกันเนี่ยก๊อฟเขาก็บอกเลยว่า
นนี่อยากเจอเชียร์มากเราก็เราก็เป็นห่วงจริงเราทั้งคู่เลยค่ะ
คือเขาก็จะแคร์ความรู้สึกบิ๊ก
เชียร์ก็จะแคร์ความรู้สึกแอนนี่อะไรแบบนี้
เพราะว่าคือมันเป็นความทรงจำวัยเด็กมากที่ผ่านไปเป็นสิบปีแล้ว

ปรากฏว่าคือทั้งแอนนี่เองทั้งบิ๊กเองคือน่ารักมาก
แฮปปี้มากแล้วคือเขามาเชียร์ก็เลยมีของขวัญพิเศษให้เขาเหมือนกัน
เขาชอบมากของขวัญพิเศษที่เชียร์แบบตั้งใจให้มาก ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่เคลียร์กันไปไม่มีใครดราม่าอะไรนั้นคุณผู้ชม